คุณผู้ชมคะสตูลเนี่ยก็ฝนตกหนักนะแล้วก็กลายเป็นว่า
เกิดภาพเหตุการณ์เป็นดินเนี่ยมันสไลด์แล้วมีหินขนาดใหญ่
คือมันมาตามน้ำเนี่ยไหลหลากมา
แล้วตรงบริเวณนั้นน่ะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่อุทยานด้วยนะคะ
สภาพของดินสไลด์ค่ะฝนตกหนักเลยต่อเนื่องหลายวัน
ดินหินต่างอุ้มน้ำเอาไว้รับน้ำหนักไม่ไหว
พังทลายลงมาทั้งดินหินต้นไม้ไหลลงมาที่บ้านหัวหน้าอุทยานค่ะ
บังกะโลนักท่องเที่ยวด้วยเหมือนทานน้ำตกเลยสไลด์เข้าบ้านพัก
ทางด้านหัวหน้าหน่วยพิทักษ์เกาะนะคะอาดังคุณประสิทธิ์ปล้องอ่อนค่ะ
ก็เปิดเผยทางโทรศัพท์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่กันยายน
ตอนบ่ายสามโมงครึ่งเจ้าหน้าที่นั่งทำงานอยู่ได้ยินเสียง
ดังมาจากภูเขาด้านหลังของบ้านพักเลยพากันวิ่งหนีตายออกมาได้สิบเมตร
ดินหินต้นไม้พังทลายลงมาก้อนหินขนาดใหญ่หลายสิบก้อนก็ไหลลงมาเหมือนน้ำตกเลย
แล้วก็พวกโรงปั่นไฟเสียหายรวมสามหลังนะคะ
ตอนนี้สั่งห้ามเข้าพื้นที่เพราะกลัวว่าดินจะพังทลายลงมาอีก

ไม่มีนักท่องเที่ยวก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ